คุณผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะถ้ามันจะเป็นแบบนี้จริงก็ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมจริงๆนะ
โหดเยี่ยมมากผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิตนะฮะเอาสากเนี่ยทุบศีรษะนะครับ
แล้วก็ลากศพจากบ้านไปที่สวนหลังบ้านเพื่อจะไปทำพิธีฝัง
คือ ครอบครัวเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุนะฮะเขาคลั่งลัทธิบูชาลัทธิอะไรก็ไม่รู้
แล้วกำหนดวันตายของเมียไว้ บอกคือเย็นเมื่อวานเย็นสิบสี่สิงหาคม
สุดท้ายทำร้ายเมียจนเสียชีวิต ลากศพไปจะไปฝังอยู่แล้วนะฮะ ค่ะ
ตำรวจมาก่อนกู้ภัยมาก่อนก็เลยขับรถหลบหนีไป แต่สุดท้ายเนี่ยถูกจับได้ ค่ะ
พอตอนขับรถหลบหนีไปเนี่ยย้อนกลับมา อ้างว่าลืมของ
ก็เลยถูกจับได้ดูตรงที่เกิดเหตุก่อนนะครับ
เหตุฆาตกรรมในพื้นที่ป่าหลังบ้านหมู่สิบตำบลท่าบุญมีอำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรี
บ้านชั้นเดียวนะครับจุดห้องครัวนะฮะเจอรอยเลือดเต็มพื้นนะครับ
แล้วถูกลากเป็นทางยาวไปถึงสวนป่าหลังบ้านที่เป็นป่าละเมาะ
ตรงนี้แหละฮะไปเจอศพนี่นะครับนางสาวอุสามณีอายุสามสิบหกปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในสภาพท่อนบนเนี่ยเปลือยเปล่านะฮะ
ศีรษะของผู้ตายมีบาดแผลขนาดใหญ่นะครับลักษณะถูกทุบด้วยของแข็งจนเละนะครับ
หินมีรอยเลือดเนี่ย เปื้อนติดอยู่นะฮะ นี่ค่ะ นี่ครกนี่นะฮะครกหินด้วยนะครับ
หนักนะฮะ ส่วนคนก่อเหตุนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะสามีของผู้ตาย
ชื่อนายธีรพันธ์บ้านช้างหรือว่าในป๊อกอายุสามสิบสามปี
หลังก่อเหตุ ขับรถฮอนด้าเซียวีสีขาวหลบหนีไป นู่นฮะภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่ขับหลบหนีไป เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ
เป็นถนนเกาะโพไม่ไกลจากบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะบันทึกภาพไว้ได้
ตอนสิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีแต่หลังจากนั้นอีกไม่กี่นาทีนะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีดูนะฮะถนนเส้นเดียวกันกล้องตัวเดียวกัน
รถของคนก่อเหตุนะครับ ขับย้อนมาทางเส้นทางเดิมนะฮะ
สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีแล้วกลับไปที่จุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ที่บ้านที่ฆ่าภรรยาฮะ ก่อนจะถูกตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวไว้ได้
นี่ฮะ บอกว่าลืมของฮะจะกลับมาเอาของก็เรียบร้อยเลยนี่ฮะ
ล็อกตัวไว้เลยฮะตำรวจกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่เลย
ดูเหตุการณ์ตรงนี้หน่อยนะฮะ เดี๋ยวคุยกัน
นายธีรพันธ์นะครับ หรือในป๊อกนะฮะ
นี่ครับเสื้อขาวนู่น หลังจากถูกจับได้นะครับ
เขาก็สารภาพอ้างว่าลงมือก่อเหตุจริงนะ
แต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเห็นภรรยาแอบแชทคุยกับผู้ชายคนอื่น
ตอนที่กำลังทำกับข้าวอยู่ด้วยความโมโหอยู่ในครัวฮะ
ก็เลยคว้าครกหินในครัวเนี่ยฟาดใส่หัวภรรยา
จนภรรยาเนี่ยล้มลงฟุบนอนกับพื้น
ก็เลยเข้าไปใช้มีดฟันที่ศีรษะซ้ำอีกหลายครั้งนะครับ
แล้วก็จับขาเนี่ยลากออกมาจากบ้านเพื่อจะเอาไปทิ้งในป่าหลังบ้าน
เสื้อผ้าของภรรยาที่เปิดขึ้นเนี่ยก็เนื่องจากการ ตอนลากไปแล้วเสื้อมันถลกนะฮะ
เสื้อเลยไปปิดที่ศีรษะเพราะว่าเขาลากขาออกมาจากบ้าน
โหดร้ายเหลือเกินตกลงใช้ครกเลยนะไม่ได้ใช้สากนะ
ใช่ครกอะค่ะ ไม่ใช่ไม้ตีพริกไม่ใช่สักกระเบือนะฮะใช้ครกเลยนะฮะ
ครกหินเลยทุกผู้ชมครับวันนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับบ้านหลังเกิดเหตุนี่ฮะ
ร่องรอยคราบเลือดต่างก็ยังเต็มไปหมดนะครับจุดห้องครัวของบ้าน
ครกกับสากมีวางอยู่บนโต๊ะ
อ่า แต่ว่าครกอันที่ใช้ก่อเหตุตำรวจเก็บไปเป็นหลักฐานแล้วนะครับ นี่อนิสาค่ะพี่อุ๋ย
อันนี้สากยังอยู่ แต่ครกนี่เลือดนี่เต็มเลยนะคะ
นี่ฮะ ครกนี่ตำรวจเอาไปแล้วแต่คราบเลือดนี่ยังแห้งกรังอยู่เต็มพื้นที่ตรงนี้นะครับ
แล้วเข้าไปดูในตัวบ้านเนี่ยเหมือนที่ทางญาติพี่น้องเขาบอกว่า
เขาจะคลั่งรัฐธิบูชายัน
ในบ้านเนี่ยไปเจอโต๊ะบูชานะฮะ
นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ มี รูปปั้น มีรูปภาพ มีตุ๊กตา
มีรูปของคนที่เป็นใครต่อใครก็ไม่รู้บ้างนี่นะฮะบนโต๊ะแบบนี้นะครับ
มีเครื่องบูชาเครื่องเส้นต่างนะครับ รอบบ้าน ก็มีอีกหลายจุด
ที่นายธิรพันธ์เนี่ยทำพิธีสักการะบูชาไว้นะครับ
กู้ภัยที่มาที่จุดเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะฮะนี่เห็นไหมตรงนี้ก็มีฮะ
มีแก้วน้ำมีนี่ มีอะไรต่างเยอะแยะไปหมดนะฮะเหมือนกับบูชาสวด
บูชายันอะไรรัฐธิพวกนี้นะฮะ กู้ภัยที่มาที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้หลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ อืมค่ะ
บอกว่าพอมาถึงพื้นที่นี่เห็นไหมฮะ เจอคนก่อเหตุเนี่ยในธีรพันธ์เนี่ยขวางเอาไว้นะ
ไม่ให้เข้าไปในจุด ที่มีศพ ของผู้ตาย ก็คือคุณอุสามณีนะครับ
นายธิรพันธ์ตอนนั้นเนี่ย ในมือถือลูกประคำ สายมือนั่นเห็นไหมฮะ
ในมือเนี่ยขวางไว้เลยหน้าบ้านนี่ไม่ให้กู้ภัยเข้า
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีการฆ่ากันตายนะฮะ
ในมือเนี่ยมือนึงมีลูกประคำอีกมือนึงเหมือนกับถือพระนะฮะ
ไม่รู้กำพระอะไรไว้ แล้วบอกห้ามเข้าห้ามเข้า
ถามทำไมไม่ให้เข้า ชาวโม่งชาวบ้านก็มา
ธีรพันธ์บอกกำลังเปิดโลกอยู่ กำลังส่งดวงวิญญาณของเมียเขาอยู่
รพันธ์ก็วิ่งไปขึ้นรถแล้วขับรถหนีไป
ก็ไปเจอร่องรอยการจุดทูบจุดเทียนเหมือนบูชาอะไรสักอย่างหนึ่ง
กู้ภัยบอกว่านี่ฮะเมื่อวานตอนที่ได้ตัวนะ

มันไม่น่าจะใช่พวกรัฐธิบูชายาอะไรหรอก
ธิรพันธ์ทำไปเนี่ยน่าจะหลอนยาเสพติดมากกว่า

ตอนที่เรามาถึงแล้วเขาไม่ให้เข้าว่าเขากำลังเปิดโลก
ประมาณว่าจะส่งดวงวิญญาณของผู้ตายอะไรประมาณนี้ครับ
ที่สังเกตจากในบ้านก็คือเขามีรูปเหมือนกับรูปบูชาอะไรสักอย่างเรา
เราก็ไม่มีความรู้ตรงนี้นะครับ

น้าของผู้ต้องหานะฮะ

คือทางผู้ต้องหากับผู้ตายเนี่ย
สามีภรรยาคู่นี้เขามีลูกด้วยกันอยู่สองคนนะครับ
ลูกชายวัยเจ็ดขวบกับอีกคนนึงอายุแค่เจ็ดเดือน

แต่ว่านายธิรพันธ์นี่เป็นสามีใหม่ของคุณอุสามณีเขานะ
อันนี้ตอนที่มาอยู่ด้วยกันเขามีลูกด้วยกันสองคนนะครับ
คือตอนที่ก่อเหตุเนี่ยลูกก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลยนะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย

พ่ออยู่อยู่ในจุดในครัวนะ
ส่วนพ่อเนี่ยลากแม่ไปหลังบ้าน
ส่วนเรื่องการบูชารัฐธิเนี่ยนะฮะ
น้าของผู้ต้องหาบอกว่าไม่รู้รายละเอียดเหมือนกัน
แต่ยอมรับว่าหลานชายเนี่ย ไปรับของมามีการศักยันต์เข้าร่างกายจริง
ไปรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างมาเอามาบูชาไว้ในบ้าน
แต่ก็ไม่เหมือนกับคนเพี้ยนอะไรนะเขาก็ยังมีสติปัญญารู้เรื่องดีอยู่นะ

เด็กกันบอกเอาสากนะมันเห็นแค่นั้น เออว่าเอาสากแหละ
แล้วก็ครกด้วยไหมเพราะมัน มันไม่ได้พูดครกนะเด็กมันไม่เห็นมั้ง
ถ้าเด็กเห็นมันจะพูดอย่างนั้นแหละถ้าเด็กเห็นอะไรมันจะพูดอย่างนั้นใช่ไหม
แต่เด็กมันไม่เห็นคกมั้งมันบอกแค่สาก
มันเอารับของรับอะไรศักยันต์อะไรประมาณนี้ เอาของมาบูชาเอาอะไรประมาณนี้แหละ
แต่เราก็ไม่รู้เนอะว่าเอาอะไรมามั่ง สติสตังค์ยังดีอยู่ไหม ก็เห็นถามมันมันก็รู้เรื่องอะ วันนี้ตำรวจนำตัวนายธีรพันธ์มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
ธิรพันธ์ก็เอาแต่ก้มหน้านะฮะนี่สพเกาะจันทร์นะฮะ
จ้าของพื้นที่นะถามคำตอบคำนี่ห้องสอบสวนนะครับ นั่งนั่งสอบอยู่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ปัสสาวะราด ฉี่แตกฮะเต็มพื้นห้องสอบสวน คะ เอ้า
ต้องมาทำความสะอาดกันอีกนะฮะ
แล้วก็พากลับเข้าห้องขังไปอีกครั้งหนึ่ง
เบื้องต้นเนี่ยนายธิรพันธ์ยังดูหลอนนะครับ
ให้การวกวนนะฮะจับใจความได้ก็คือ
ก่อนจะก่อเหตุเมื่อวานนี้เพิ่งไปเสพยาไอซ์มา
แต่เขาบอกเขาเสพเมื่อสองสามวันก่อนนะครับ
แต่ที่ทำไปเนี่ยเพราะโมโหที่เห็นภรรยานั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ
แล้วก็คิดไปเองว่าเมียเนี่ยคุยกับผู้ชายคนอื่น
ตอนที่กำลังคุมตัวในธิรพันธ์เข้าห้องขังนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามไปสอบถามนะครับว่า
เออไปบูชารัฐธิอะไรจริงหรือเปล่านะ
มแค้นเรื่องแชทหาว่าเมียไปคุยกับชายอื่นเนี่ยมันจริงไม่จริงอย่างไร
ธิรพันธ์ก็นิ่งเงียบไม่ตอบนะฮะ ส่วนเรื่องที่ว่าไปก่อเหตุทำร้ายเมียจนเสียชีวิต
ระหว่างนั้นเนี่ยลูกก็อยู่ลูกเห็นไหมอะไรยังไงเนี่ย คือธีรพันธ์ก็โบกมือขึ้นนะ
เหมือนกับจะบอกว่าลูกไม่รู้ไม่เห็นลูกไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนั้นพี่เห็นเมียพี่คุยกับผู้ชายคนอื่นเหรอพี่ หรือว่ายังไงพี่ ไอ้ไอ้ที่เปิดโลกเปิดอะไรคืออะไรพี่ เราเราอยากจะบอกอะไรกับเมียเราไหม อยากบอกครอบครัวไหม ตอนนั้นลูกเรา
ทีนี้ทางด้านแม่นะคะแม่ของคนตายก็คืออุสามณีเนี่ยแม่เล่าแบบนี้แม่บอกว่า
ธีรพันธ์หรือในป๊อกเนี่ยนะกับลูกสาวเนี่ยเขาก็อยู่กินกันมานานนะ
คนโตเจ็ดขวบค่ะคนเล็กเจ็ดเดือนเท่านั้นเอง
แต่นี่แม่ให้ข้อมูลแม่ของคนตายบอกเป็นคนชอบเรื่องลัทธิจริง
แล้วชอบดูดวงให้เมียตัวเองนะคะ
ล่าสุดเขาทำนายวันตายเมียตัวเองไว้ด้วยค่ะพี่อุ๋ย
บอกว่าเมียจะตายวันที่สิบสี่สิงหาคมวันที่เขาก่อเหตุนั่นแหละ

สุดท้ายตัวเองนี่แหละเป็นคนลงมือฆ่าเมียซะเองค่ะ
ส่วนตัวไอ้เรื่องที่ตัวนายธีรพันธ์บอกว่าลูกสาวว่าไปมีผู้ชายคนอื่น
อันนี้ไม่เชื่อน่าจะถูกกล่าวหาซะมากกว่า
เพราะลูกสาวเนี่ยรักนายธีรพันธ์มาก
ตอนนี้แม่โกรธมากนะและไม่มีวันที่จะยกโทษและให้อภัยเด็ดขาดค่ะ
ส่วนทางด้านลูกชายของผู้ตาย
ลูกชายคนนี้เนี่ยเป็นลูกติดนะคะของคนตาย
นายทรังหน้านวลนะคะในทรังหน้านวลอายุสิบแปดปี

โกรธแค้นคนก่อเหตุมากที่ผ่านมาไม่เคยนับถือและไม่เคยจะเรียกพ่อเลี้ยงดูด้วยซ้ำ
เพราะไม่ชอบและไม่เห็นด้วยที่แม่ไปคบกับเขาตั้งแต่แรก
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเขาทำร้ายแม่ก็จริง
แต่นายธีรพันธ์ดูเป็นคนเพี้ยนอะ
เพราะมาจากการเสพยาไม่คิดว่าจะถึงขั้นฆ่าแม่ตัวเองตายค่ะ ไม่อยากนับเป็นพ่อด้วยซ้ำ ใช่ผมคือคนที่ก่อเหตุผมไม่จะไม่สูงสิงอะไรอยู่แล้ว จะบือ จะไม่ค่อยคุยไม่ค่อยอะไร แล้วเขาแม่ผมจะตามบ้ายอตามมันมากกว่าเพราะว่าเขา คือเราไม่ได้นับไม่ได้เห็นด้วยกับแม่เลย อืม
เห็นจุดอ่อนของแม่ก็คือความใจอ่อนความสงสารคน อืมลูกชายบอกแบบนี้

นำตัวนายธีรพันธ์ในป๊อกเนี่ยไปตรวจปัสสาวะ
โอ้โหแน่นอนค่ะมีสารเสพติดเพราะสีม่วงนะคะ
ตั้งข้อหาไว้ก่อนแล้วฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาไตร่ตรองไว้ก่อน
เดี๋ยวเอาตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชลบุรีในวันพรุ่งนี้ต่อไปค่ะ